มาอัปเดตข่าวคราวของสาวส้มทันซินีกันหน่อยคุณผู้ชมค่ะ
คือตอนแรกเนี่ยนะเราได้ยินข่าวมาว่าเธอเนี่ยตั้งใจว่าจะแต่งงานในช่วงปีนี้
แต่จู่โอ้โหเหมือนฟ้าผ่าเปรี้ยงลงมากลางใจของเธอเลย
เพราะว่าเธอออกมาเปิดใจว่าเธอเนี่ยเลิกรากับแฟนหนุ่มนักธุรกิจจินนักครินทารา
คบกันมาสี่ปีไปหมาดเดือนที่แล้ว
ซึ่งจะเป็นสาเหตุที่ทำให้เธอผอมขนาดนี้หรือเปล่า
ไปฟังเรื่องความรักและน้ำหนักที่ลดฮวบของเธอกันค่ะ

คือด้วยความแบบเป็นคนที่พอทำงานเยอะค่ะ
แล้วเหมือนเราจะแบบทานน้อยไปอะไรอย่างนี้ค่ะ

มันก็ดีขึ้นอะไรอย่างนี้ค่ะ
เราก็ยังใช้ชีวิตในการทำงานได้ปกติ

ต้องฟื้นตัวให้เร็วไม่อยากให้เขาเป็นห่วง
นี่แหละอย่างน้อยคนที่อยู่รอบตัวเรานะ

เขาเป็นห่วงเรามากที่สุดฟื้นเร็วสู้ค่ะ
ถือว่าเป็นกำลังใจสำคัญของคุณส้มเลยนะคะ